คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงจากรั้วจามจุรีทุกๆท่านด้วยนะ คะ ใช่ ค่ะ
รวมไปถึงน้องเพลงชนสวัสดิอัศวเหมด้วยนะคะที่สามารถคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ใช่แล้วค่ะมานอนกอดได้สำเร็จนะคะในวันนี้
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคุณพ่อเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมคุณแม่ตู่นันทิดาพร้อมด้วยคุณย่าต่างก็มาร่วมอยู่ในโมเมนต์สุดอบอุ่นในครั้งนี้
ส่วนพอถามถึงเรื่องหัวใจของน้องเพลงว่าคุณพ่อคุณแม่จะยอมเปิดไฟเขียวให้มีแฟนได้หรือเปล่า
คุณผู้ชมคะดิฉันไม่อยากจะพูดอะไรมากอยากจะให้ไปฟังคุณพ่อคุณแม่กันเลยดีกว่า ถามคุณพ่อเนี่ย เนี่ยเดินไปก่อนนะ ไม่รู้ตอบยังไง พี่เอ๋อนุญาตนะครับพี่ แล้วแต่เขาครับ แม่เราเยอะไหมคะคุณพ่อ ฮะเยอะไหม ไม่ตอบเลย ไม่ตอบเลย ความห่วงของพ่อแม่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่า
ลูกมีความตั้งใจที่ทำอะไรเราเป็นพ่อแม่ก็คือทำหน้าที่สนับสนุนลูกและเป็นกำลังใจเป็นพลังให้เขานะคะ
ส่วนอีกหนึ่งทายาทของคนในวงการบันเทิงอย่างปันปันเต็มฟ้าก็สามารถคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ซึ่งเธอเองขอยกความภาคภูมิใจนี้ให้กับคุณแม่แหวนธิติมาผู้เป็นที่รัก
ซึ่งตอนนี้ตัวเธอเองก็เข้มแข็งแต่ก็ยังอดคิดถึงไม่ได้ค่ะ
ก็อยากจะอยู่ของครอบครัวแล้วก็คืออยากจะอยากจะทำให้คุณแม่ภูมิใจ

ปริญญาก็เดี๋ยวจะไปวางไว้ตรงรูปคุณแม่ด้วย

เพราะว่าเหมือนเราก็ค่อยปรับตัวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนไป
แล้วก็อาจจะมีคิดถึงบ้างอยู่แล้วเป็นธรรมดา
แต่ว่าตอนนี้เราก็รู้สึกรู้สึกดีที่ภูมิใจในตัวเอง

ถ้าคุณแม่มองลงมาคุณแม่ก็น่าจะภูมิใจ
ก็ถือว่าเป็นอีกสองบัณฑิตป้ายแดง
นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนในครอบครัวเลย
ก็ว่าได้สำหรับน้องเพลงเนี่ยเขามีแพลนที่จะไปเรียนต่อ
ปริญญาโทด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะปันเต็มฟ้าเอง
บอกว่าจะสารต่องานในวงการบันเทิงต่อไป

แล้วก็ยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงทุกท่านด้วยนะคะ